เรื่องของท่านอ้นกันหน่อยนะคะหลังจากที่มีภาพปรากฏว่าท่านเนี่ยไปมูลนิธิเด็กอ่อนสลัมมา
นะคะที่สุขุมวิทแปดสิบแปดเนี่ยก็ปรากฏว่าวันนี้ท่านอ้นนะคะวัชเรศรค่ะวิวัชรวงศ์โอรสคนที่สอง
ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ
สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร
เดินทางไปยังวัดยานวาถนนเจริญกรุงเขตสาทรกรุงเทพ

มีการยกมือทักทายไหว้สวัสดียิ้มแย้มแจ่มใสค่ะ
เพราะว่ามีสื่อมวลชนทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ
ปักหลักรอทำข่าวนะคะ
ท่านก็แสดงความเป็นกันเองกับทุกคน

มีพระธรรมวชิรโมลีเจ้าอาวาสวัดยานาวาให้การต้อนรับอยู่ค่ะ
แล้วก็พรมน้ำมนต์เพื่อความสิริมงคล
มอบพระสำเภายานาวาซึ่งเป็นองค์จำลองหน้าตักห้านิ้วสูงสิบหกนิ้ว
เนื้อทองเหลืองให้กับท่านอ้นด้วยค่ะ
แล้วท่านก็ยังเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์
สามเณรที่เล่าเรียนพระปริยัติธรรมในโรงเรียนนะคะรวม หนึ่งร้อยสามสิบ รูป
หลังเสร็จพิธีสงฆ์ค่ะท่านอ้นพร้อมกับเหล่าเพื่อนสนิทนะคะ
ไปยังบริเวณท่าน้ำของวัดยานาวา
ปล่อยปลาสวาย หนึ่งพัน ตัวลงแม่น้ำเจ้าพระยา

บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความชื่นมื้นนะคะ
มีบุคคลชื่อดังในสังคมอย่างหมอปลายพรายกระซิบ
นักธุรกิจต่างๆมากมายไปร่วมในพิธีด้วยค่ะ
จากนั้นท่านอ้นนะคะมีการสนทนากับรองเจ้าวัดวัดยานาวา
สอบถามถึงประวัติและการบูรณะของวัด
แล้วก็พากันเข้าไปสักการะ พระบรมราชานุสาวรีย์
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สาม
ซึ่งอยู่ด้านหน้าเรือสัมเภาพระเจดีย์
ส่วนประชาชนมากมายเลยค่ะที่ทราบข่าวไปยืนรอต้อนรับนะคะ

หลังจากเห็นทราบมาว่าท่านไปอยู่ต่างประเทศมาตั้ง
สิบเจ็ด ปีค่ะ

อยากจะมาชมบารมีท่านอะไรอย่างนี้ค่ะ

วันนี้ก็เลยรีบมารออยู่ค่ะ
นี่ก็คือกลุ่มประชาชนบางส่วนที่

นะคะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าท่านมีความเป็น

ตื้นตันใจให้กับทุกคนค่ะ
หลังจากที่ท่านอ้นได้เดินทางไปที่วัดยานาวา
ได้ทำบุญแล้วก็ทำทานนะครับ

ท่านอ้นก็เดินทางไปที่วัดบวรนิเวศราชวรวิหารเขตพระนครกรุงเทพมหานครครับ

วัดแห่งนี้มีความสำคัญแล้วก็มีความผูกพันกับท่านอ้นนะครับค่ะ
เพราะว่าท่านนั้นได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อครั้งยังเป็นเด็ก ที่นี่ครับ อ๋อ ค่ะ
ท่านอ้นได้เข้าไปกราบสักการะสมเด็จพระพุทธชินสีห์พระประธาน
ซึ่งประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหา
ชบรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ที่บรรจุอยู่ใต้ฐานพุทธบัลลังก์ของพระพุทธชินสีห์ครับ และกราบสักการะพระอัฐิ สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร หรือสมเด็จพระสังฆราช
สกลมหาสังฆปรินายกพระองค์ที่ สิบเก้า แห่งกรุงรัตนโกสินทร์
และท่านอ้นได้กราบนมัสการพระเทพวัชรมุนีครับ หรือหม่อมหลวงคิวปิด
ปิยวิโรจโน เป็นอดีตพระพี่เลี้ยงของท่านอ้นด้วยนะครับ
บรรยากาศภายในพระอุโบสถก็มีพี่น้องประชาชนนำพวงมาลัยดอกไม้
ไปรอต้อนรับครับ มีแต่รอยยิ้มความอิ่มเอมใจอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ
มีประชาชนเข้ามาขอสวมกอดด้วยความปลาปลื้มด้วยความคิดถึง
ท่านอ้นยกมือไหว้อย่างนอบน้อม แล้วก็กล่าวทักทายอย่างเป็นกันเองครับ
จากนั้นท่านอ้นนะครับไปกราบสักการะพระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุและพระไพรีพินาศครับ
นี่ฮะจะอยู่ด้านหลังพระอุโบสถนะครับเดินขึ้นบันไดขึ้นไปตรงจุดนี้
ก่อนที่จะเดินไปที่พระตำหนักเดิมพร้อมกับเพื่อนๆ
เพื่อสนทนาธรรมกับพระเทพวชิรมุนีผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดบวรนิเวศราชวรวิหาร มีการสนทนาธรรมกันประมาณสัก สี่สิบ นาทีครับ
ท่านอ้นก็เดินทางกลับ มีประชาชนมารอส่งท่านอ้นด้วยความปลื้มปิติ

ได้พบปะพูดคุยกับท่านอ้น

หลายคนก็ได้ถ่ายรูปได้กอดท่านด้วยนะคะ

ก็ ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะคะที่ท่านไม่ได้กลับมากลับ
มาครั้งนี้นี่ก็ถือว่าได้มาสัมผัสวัฒนธรรม แล้วก็ขนบธรรมเนียมของคนไทยเต็มที่ค่ะ ไปดูกันหน่อยค่ะ มีภาพบรรยากาศของเมื่อคืนคุณผู้ชมค่ะ คือท่านอ้นเนี่ยไปโชว์เขาบอกว่าไปโชว์เสน่ห์ปลายจวักนะคะ ที่ร้านอาหารไทยรอยัลโอชาค่ะ มีการปรุงเมนู fine dining

กับเชฟอาหารไทยแบบคล่องแคล่วด้วยแบบไหนไปดูค่ะ
กำลังตำข่าอยู่ครับ
ต้มข่า ทำต้มข่า ต้มข่า lobster นะครับ อ่าใช่ครับ ท่านนนท์ด้วยธรรมชาติชอบทำอาหารใช่ไหมครับ ชอบครับ ชอบทานหรือชอบกินหรือชอบทำ

บอกว่าชอบชอบทานชอบกินหรือชอบทำ

ตำเครื่องแกงอะไรต่างเนี่ยนะครับ
ดูตำเป็นนะคะตำแน่นเลย
จากนั้นนะคะอูบรรยากาศก็ก็ดูสนุกสนานนะคะ
ท่านไปร่วมรับประทานอาหารกับผู้ใหญ่ที่ไปต้อนรับด้วยนะคะ

ใช ค่ะ ใช่ ใช่ ที่ ใช่แหย่กันละค่ะ ร้านอาหารที่จัดมาต้อนรับท่านค่ะ ท่านก็หยอกล้อกับตัวละครหนุมานค่ะ จากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์โอ้โห เรียกรอยยิ้มเสียงหัวเราะ ช่ไหม ห่ นุมาน โอ้ยิ้มใหญ่เลย หนุมานยิ้ม ใหญ่ จะ ชิมไวน์ด้วยเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ย หนุมานระวังจะเมานะ เดี๋ยวโอ้ยน่ารักใช่ หลายคนนี้ก็หัวเราะกัน ได้นะคะ สนุกสนาน ก็มีการบันทึกคลิปนี้กันไว้เยอะแยะแชร์กันนะคะ เป็นความชื่นมื่นหลังจากที่เดินทางกลับมาประเทศไทยค่ะ ครับ